ดูเรื่องของแรงงานพนักงานแห่งนี้หน่อยค่ะ
ที่โรงงานแห่งนี้เขาบอกมารวมตัวกันเป็นพันคนเลย

เป็นคนชาวเมียนมาบอกว่า
เข้ามาบริหารงานได้แค่ห้าหกเดือน
สร้างความเดือดร้อนห้ามนั่นห้าม
แรงงานชาวเมียนมามาทำงานแทนคนไทยให้หมดเลย เอาง่ายๆคุณตัวอย่างที่ห้ามนะที่พี่น้องแรงงานที่เนี่ยเขาบอกสื่อ ทนไม่ไหวบอกห้ามอะไรรู้ไหมคุณ ทนไม่ไหว
ห้ามเอาของบางอย่างเข้ามาในโรงงานเช่นกระดาษทิชชู่
เช่นขออภัยนะผ้าอนามัย
ยังไม่ให้เอาผ้าอนามัยเข้ามาเลยแล้วผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนจะทำยังไง
ก็นั่นน่ะสินะคะเขาก็เลยบอกหูอะไรแบบนี้แต่ละอย่างมันดูแปลกอะ
ก็ไม่ไหวแล้วเลยรวมตัวกันนี่เป็นพันๆคนนะคุณผู้ชม
ถือป้ายประท้วงอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
ที่ถนนบางนาตราดนะคะอำเภอบางสาวทงสมุทรปราการ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเยอะขนาดนี้
เรียกว่ามาทั้งโรงงานก็ว่าได้
คือมีพนักงานเนี่ยกลุ่มหนึ่งเขาก็ระบายความในใจให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่า
ก็ตั้งแต่ผู้บริหารคนนี้เข้ามาบริหารงาน
โอ้โหอยู่ไม่แค่ห้าหกเดือนห้ามอะไรนักหนา
คุณผู้ชมดูนะป้ายห้ามก็ขึ้นไว้อย่างนั้น
เนี่ยบอกเลยอย่างเช่นคุณบุ๊คบอกไปแล้ว
ห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามกระดาษทิชชู่ห้ามน้ำดื่ม
เอ้าแล้วเขาจะเอาอะไรใช้กัน
แล้วก็ยังมีเรื่องของวาจาท่าทางไม่เหมาะสม

เอามาโยนลงกับพื้นใช้เท้าไปเตะ
แล้วก็ดุด่าว่าแบบนี้กูไม่เอาแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พนักงานเลยบอกว่าไม่ไหวแล้วกับผู้บริหารคนนี้
ต้องการนะคะให้ทางด้านของทีมงานบริหาร
เปลี่ยนผู้บริหารชาวเมียนมาคนนี้ออกไป
เพราะที่หนักที่สุดคือเขาบอกว่า

มาทำงานแทนพนักงานคนไทยด้วยค่ะ
แม้แต่เข้าห้องน้ำก็จับเวลา
แล้วเขาประมาณแบบว่าเทงานออก
แล้วก็เตะเตะใส่พนักงานว่า
งานอย่างนี้กูไม่เอากูไม่เอาอะไรอย่างนี้
ของใช้ก็แบบว่าไม่ให้มีอะไรเลย
ของใช้ก็เช็คชู่ก็ไม่ให้เราพก

แล้วก็น้ำก็น้ำน้ำก็ให้เราเก็บไว้อีกที่นึง
กระโปรงกระเป๋าอะไรก็ไม่ให้พกไม่ให้ขึ้น

โอ้โห คือบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้อง
พกติดตัวกระดงกระดาษทิชชู่

ฉันคนหนึ่งดิฉันก็ต้องพกนะนะคะอ่าแน่นอนแหละ

จะมาเอาแรงงานเนี่ยออกด้วย
แล้วจะเอาแรงงานเมียนมามาแทนคนไทย
แล้วอย่างนี้จะมีหน่วยงานกลางไหมล่ะ

เป็นรองภูมิกับการป้องกันปราบปรามสพบางเสาธง
และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานของสมุทรปราการ

มารับฟังปัญหานะคะของทางด้านคนงานทั้งหมด
พูดคุยเจรจาเดี๋ยวต้องหาจุดตรงกลาง
จุดเหมาะสมระหว่างผู้บริหารกับพนักงานเอง
เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันทำงานกันได้ต่อไปคุณ ใช่
เพราะลูกจ้างบอกโอ้โหนี่ต้องลุกขึ้นมาประท้วงแล้ว
กฎเนี่ยโหดเหลือเกินกฎเนี่ยจุกจิกเหลือเกินนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะฮะ
เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการ ของ ลูกจ้างด้วย นะครับใช่ หลายอย่าง อืมนะคะ